ช่วงเช้าวันนี้ก็คงจะพูดคุยเรื่องของปัญหาในการถ่ายทอดฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ที่เจ้าของลิขสิทธิ์นั้นได้เข้าไปพูดคุยกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็มีทางออกให้ทั้งสองฝ่ายได้เอามาปรับแล้วก็แก้ไขครับ
น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้
คือความต้องการก่อนหน้านี้อยากจะให้ไทยลีกจบระดูการในเดือนพฤศจิกายน
เนื่องจากว่าสัญญาสิทธิประโยชน์จะสิ้นสุดลงในปีนี้
รวมถึงต้องการให้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งโดยเร็วที่สุด
ก็ได้เข้าหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงทางออกต่าง
หลังการประชุมนายองค์อาจก็บอกนะครับว่า
ทั้งสองฝ่ายได้มาอธิบายปัญหาของกันและกันและในปีหน้า
จึงวางแผนรายการอื่นเอาไว้แล้ว
ก็เลยมีความจำเป็นต้องขอให้สมาคมจบการแข่งขันในปีนี้
ส่วนประเด็นที่จะสามารถดำเนินการให้จบระดูการ
ตามที่สมาคมนั้นวางแผนไว้ในเดือนพฤษภาคมปีหน้าได้หรือไม่นั้น
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้รับฟังความคิดเห็นของทั้งคู่เพื่อนำไปพิจารณา
ก็ต้องพิจารณาจากจำนวนคู่ที่ได้ถ่ายด้วย

ส่วนตัวแทนสมาคมครับนายพาทิตสุภพงศ์ในช่วงพักการแข่งขันก็มีการเปิดเผยว่าสมาคมได้เจรจาเพื่อยืดแล้วก็ปรับสัญญาให้กับผู้สนับสนุนต่างๆเพื่อทดแทนในสิ่งที่เสียโอกาสไป
เช่นเดียวกับการถ่ายทอดสดที่สมาคมก็ยินดีจะยืดระยะเวลาของสัญญาลิขสิทธิ์ไปจนสิ้นเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ซึ่งทูก็ได้สิทธิ์ในจำนวนแมชครบทุกเกมที่มีการแข่งขันแน่นอน
ก็คงต้องรอคำตอบจากทางทรูว่าจะกลับไปพิจารณาเพื่อที่สมาคมนั้นจะแจ้งให้สโมสรสมาชิกนั้นทราบต่อไปครับ